พาไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ไปที่อำเภอศรีสไหลจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ก็ไปติดตามเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลต่างๆ
จุดหลักที่พาไปดูเป็นไฮไลท์
จุดแรกคือที่สนามโรงเรียนราศีสลัยนะคะ
จุดนี้ใช้เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์ของนายกรัฐมนตรี
มีสมัชชาคนจนแล้วก็ผู้ชุมนุมหลายคน

ปักหลักชุมนุมเรียกร้องเรื่องของการแก้ปัญหาจากรัฐบาล
แล้วก็มีการปิดเส้นทางด้วยนะคะ
มีการปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเล็กน้อย
แล้วก็หลังจากที่มีการปิดถนนแล้ว

ค่ะก็ลงพื้นที่ไปพบปะกับกลุ่มผู้ชุมนุม

คุณผู้ชมเมื่อวานนี้โอ้ยวุ่นวายกันเลยนะคะ
สุดท้ายแยกย้ายไหมแยกย้ายค่ะ
เพราะว่าก็รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

ส่วนอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลย ต้องให้คุณทัศนัยนี่แหละ จุดเนี้ย ใช่ค่ะ นี่ไงเอาดูเอา
กไก่ชชิงหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งคือถ้าเกิดไม่รายงาน
ถือว่าผิดข่าวนี้จะไม่สมบูรณ์โดยเด็ดขาด
ทะเบียนรถของนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปใช้โตโยต้าคันนี้เป็น
โฟล์คสวาเก็นสีขาวนี่ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ
เป็นทะเบียนศรีสะเกดบรรดาเซียนตัวเลขก็ไม่พลาดแล้วครับ
ยกมือถ่ายมานักข่าวเราก็ถ่ายมาฝากเราให้คุณผู้ชมดูหน่อย
วันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้มันจะเป็นเลขนำโชคหรือเปล่า

ก็ไม่รู้คือเขาลงพื้นที่ทีไรก็จะมีเลข

ใช้เป็นวิจารณญาณนะครับ
เดี๋ยววันใกล้ออกรางวัล

เกจเลยเหรอคะรวบรวมมาเลยใช่ไหม
เป็นแค่น้ำจิ้มเบานะครับ